ได้เวลาของสีสันข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วนะคะ
คืนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการไว้อาลัย
ในรูปแบบของคนวงการผลิตพลุ
จะเปรี้ยงปร่างขนาดไหนติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ควันปืนและเสียงระเบิดดังสนั่นหาดน้ำใส
ที่ตั้งหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือมนุษย์กบนี่ไม่ใช่การฝึกหรือซ้อมรบ
แต่เป็นพิธีเปิดรายการวิ่ง
บรรยากาศในงานมีการแต่งกาย

เส้นทางวิ่งก็ใช้สนามฝึกของเหล่ามนุษย์กบแน่นอน
งานนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนแอ
สมนิยามมนุษย์กบนักรบน้ำฟ้าฝั่ง
อกจากความสนุกสุขภาพแข็งแรงแล้ว

เพราะรายได้ส่วนหนึ่งจะใช้สนับสนุนกองทุนน้ำใจไทย
เพื่อผู้เสียสละในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ล่องใต้ไปที่อำเภอคุระบุรี
นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
พร้อมมอบทุนการศึกษานักเรียนพิเศษ
กิจกรรมเน้นความสนุกและส่งเสริมความสามัคคี
สีสันเกิดเมื่อคุณนายผู้ว่าอยากย้อนวัย
ลงแข่งลากกาบหมากในรุ่นทั่วไป
ซึ่งคุณนายเข้าใจว่ากีฬาประเภทนี้
แข่งแค่ขาไปหารู้ไหมความสนุกอยู่ที่ขากลับ

ที่วัดโพสะโสพลอำเภอเมืองอ่างทองบรรดาผู้ผลิตผู้ทั่วประเทศ
ได้มารวมตัวกันเพื่อแสดงความอาลัยในการจากไปของคุณตาฉลวย
นิยมจิตนักทำผู้ชื่อดัง
และอยู่ในวงการมายาวนานจนมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
บรรดาลูกศิษย์มิตรสหายได้นำพลุหลากหลายชนิดกว่า หนึ่งพัน นัดมา
เพื่อส่ง ดวงวิญญาณคุณตา ขึ้นสวรรค์ ทำให้ ท้องฟ้าในเมืองอ่างทองค่ำคืนนั้นสว่างไสวสวยงาม เปิดงาน ร่วมกับคุณเอ ชัย ประวัติ ชัยมานะครับ